อาจารย์นะฮะ เอ่อ ต้องทำอะไรยังไงต้องมีส่วนประกอบอะไร บ้าง ค่ะ มีน้ำกะทิ
โอ้โห สี่ถ้วย ส้ม สีส้ม

เอาไว้
เราที่เสีย
นี่คนกินเลยเดี๋ยว

วันวัน วัน
มีคนกินเลยเดี๋ยว เออ กินแล้วก็รออยู่เขาบอกว่าอยากกิน วันนี้พี่บอกเองก็ไม่ได้กิน คนไม่
ทำ เท่านั้นแต่ก็ ทำแบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อย นั่นเราไม่ได้
นี่คือเสร็จแล้ว นี่คือส่วนผสมอะไรใส่กรอบมาแล้ว ใช่
โอ้